คุณผู้ชมครับข่าวนี้ผมจะโปรยสั้น
คุณผู้ชมเชื่อผมไหมครับถ้าพอให้ได้กับรอให้เป็น
และจะมีความสุขเชิญชมครับ
แล้วครับ เอาอีกให้ เดี๋ยวนี่กว่าจะถึงบ้าน อย่าเห็นแก่ตัว

ขึ้นรถอย่างเงี้ยกำลังจะหาวิธีอะครับ

ไม่นะ

ของจริงนี่สุดยอดเสือเพ่นด้วย

ไม่รู้ข่าวนี้จะเป็นข่าวที่ดีที่สุดของวันนี้หรือเปล่า

เนี่ยฮะมีแล้วครับพอแล้วครับพูดอยู่นั่นแหละนะฮะ
ซึ้งกินใจชาวเน็ตเป็นอย่างมากและพี่ที่เขาขับรถมา
นี่เขาเป็นใครรู้ไหมฮะเขาคือพี่เปรมวงสุวรรณ
คือพี่เขาขับรถไปเจอพี่ผู้ชายพเนจรคนนั้นเดินอยู่ที่ป่าข้างทาง
แล้วก็เตะตานะฐานะคนศักยันต์
เห็นรอยเสือเพ่นขนาดใหญ่อยู่ที่กลางหน้าอก
ด้วยความที่เป็นอาจารย์ศักยันต์แล้วก็สงสาร
ก็เลยยื่นข้าวหลามให้แล้วก็จะให้เงินด้วย

เพราะว่าชายพะเนจรคนนี้ตอบว่าพอแล้วครับ
มีแล้วครับอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ชมก็ได้ยินไปแล้ว
ไม่ค่อยอยากจะรับของจากพี่เขาเท่าไหร่นะฮะ
หลายคนชมคลิปนี้ต่างชื่นชมนะครับ
ความพอเพียงของผู้ชายพเนจรคนนี้
และผู้จามีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นไหมครับ
ดูอาจจะเรารู้สึกว่าตอนแรกในภาพแรก

แต่แท้จริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชม
เขาอาจจะมีความสุขแล้วของเขาก็ได้

ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลมีชีวิตอิสระที่

เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร อืม

นึกถึงคำพุทธศาสนาเลยนะคะ
อยากมีอยากเป็นอยากได้

ดังนั้นต้องพอใจสิ่งที่เรามี
ใช่ค่ะ ใช่ไหมจะได้มีความสุขนะครับ